มาเบิงดีเจนุ่มคนนี้ด้วยค่ะคุณล็อกกี้สุรบดิน
จำได้บอกก่อนนะนี่เพื่อนมีข่าวแบบว่าตกทุกข์ตกยากหน่อยนะ

วานนี้นะคะก็ขอเป็นแบบไบเลงโก้แล้วกัน

คือเมื่อวานนี้นะคะวันที่สิบแปดกรกฎาคมค่ะ
คุณร็อกกี้เนี่ยก็ไหว้ขอพรองค์วิรูปักโขอธิบดีนคราชที่วัดเจ้าอามตามภาพเลยค่ะ

โดยถือเวลามงคลนะคะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ตั้งโต๊ะบวงสวงถวายของมงคลต่างให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเลยค่ะ
รวมไปถึงนะคะองค์วิรูปักโขอธิบดีนคราช

หลังจากที่เจ้าตัวได้รับเป็นพรีเซนเตอร์

เพราะได้ทำการจุดทูปตัวเลขค่ะ
เพื่อหวังขอโชคขอลาบจากองค์วิรูปักโขค่ะ

ท่านชอบวัดเจ้าอามมาก

โดยก่อนจะจุดนะคะหนุ่มร็อกกี้ยังได้บอกด้วยนะคะ

ครอบครัวสมบัติเจริญเนี่ยรับโชคกันทั้งบ้านเลยคุณผู้ชม
คือเขาเรียกว่าฝาดเคาะ
ร้ายไปก็มีเรื่องราวดีกลับเข้ามาคุณผู้ชม

เก้าเออเก้าหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชม

ขอแค่มีงานเข้ามาก็ถือว่าโอเคแล้ว
เพราะว่าชีวิตตอนนี้ก็เหมือนฟ้าหลังฝนค่ะ
กำลังเริ่มสดใสค่ะแม้จะยังไม่สดใสไม่เต็มที่นะคะ
แต่ว่าก็ยอมรับนะคะว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจตอนนี้

คือใครว่าที่นงที่ไหนทำมงทำบุญบริจาค
ลมทรงลมสมไหว้พระ ไปทุกที่นะคะเพราะว่ามีคนแนะนำก็คือ

ตัวแม่สายมูเลย ฟังเสียงคุณร็อกกี้กันหน่อยค่ะ
บอกเลยว่าสารภาพเลยว่าทำฮะนะฮะ
ต้องอันนี้ต้องขออนุญาตยกความดีความชอบให้คุณแคนดี้ครับ
เริ่มแรกเลยเนี่ยพาผมไป
พระแม่ธรณีบีบมวยผมก่อนเลยกลางสนามหลวง

เดี๋ยวยังต้องไปอยู่อีกนะฮะ

แถวนั้นคือไปไปไปไปหมด

ขอให้เรื่องไม่ดีไม่ดีมันผ่านไปกับเราสักที
ข้าวดีเกิดขึ้นพี่ร็อกกี้นะคะ